คุณผู้ชมเคยเจอประสบการณ์เฉียดตายไหมหรือว่าเคยดูข่าวที่เฉียดตายไหม

เพราะว่าเป็นกระบะที่เสียหลักตกข้างทางคุณผู้ชม
แล้วทีนี้ไปชนกาดเร็วกาดเร็วพุ่งพึบ ชนมานี่
เหล็กอันนี้ทะลุมาถึงนี่ เข้ามาในรถโอ้หลังรถ รอด กู้ภัยยังไม่แทบจะเชื่อพูดขึ้นมาเลยอู้รอดว่ะ

ทะลุข้างหลัง ทะลุไปข้างหลังทีแรกนึกว่าอยู่แค่ข้างหน้า

โอ้โหคุณคิดดูแล้วจะชนแรงขนาดไหน

พวงมาลัยแล้วคนขับต้องนั่งอยู่ตรงนั้นต้องทำยังไง

ชนแรงจริงคุณผู้ชมเหล็กของกาดเร็วอะ

เหตุเกิดขึ้นเมื่อตอนสองทุ่มห้าสิบนาที
คืนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมครับ

ต่อมาเนี่ยมีคนมาโพสต์ลงโซเชียล
จนฮือฮากันทั้งโซเชียลว่า

เป็นสมาชิกอบตศรีเทพนี่แหละ
นักข่าวไปดูเลยคุณผู้ชมจุดที่ประสบอุบัติเหตุนี่ฮะ

แล้วก็กาดเร็วที่พังเสียหายครับนี่

พี่ธนพลเล่าให้ฟังวันนั้นเนี่ยผมมาเสร็จธุระ

มันเป็นทางโค้งแถวคอสะพานครับ

ช่วงล่างของรถผมมันไม่ดีเท่าไหร่
แล้วรถก็เสียหลักข้ามไปอีกฝั่งถนนน่ะ

ขนาดว่าตอนกาดเร็วมันพุ่งทะลุผ่านข้างตัว
ผมยังรู้สึกถึงแรงเสียดสีของเหล็กอะ

คิดดูว่ามันฉิวเฉียดขนาดไหน
ตอนนั้นผมยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยอะไรผ่านตัวเราไปเหล็กเหรอเหล็กกาดเร็วเหรอผ่านไปได้ยังไงอะ พอดีว่า
ตอนรถเสียหลักเนี่ยคุณผู้ชมฮะตัวเขามันเอี้ยวตัวมาทางฝั่งประตูครับ กาดเร็วก็เลยแค่ถากถากถากถากที่แขนเจ็บแค่เล็กน้อย ครับ ใช่

แล้วก็ตรงขาอีกนิดนึงเขาบอกว่าเจ็บขานิดนึง

พี่ธนพลเนี่ยพยายามดึงตัวเขาออกมา

เพราะว่าช่วงเท้าพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งมันติดเบรกอยู่

แล้วก็ดึงเท้าพี่ธนพลออกมาได้สำเร็จครับ

จริง เออ เนี่ยทะลุมาแบบนี้คุณผู้ชมฮะ แต่แต่แต่รอดมาได้แบบนี้ รอดมาได้ยังไงมีของดีอะไรหรือเปล่า มีครับ ทะลุตรงตัวขนาดนี้
พี่ธนพลก็เชื่อว่าเป็นบารมีของแม่ย่านาง

คุณผู้ชมฮะสติ๊กเกอร์เจ้าพ่อสีเทพที่เขา
ปะไว้ตลอดเวลาตั้งแต่ได้รถมาครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงช่วงนาทีลงทุนครับ

ก็เผื่อว่าตัวเลขนี้จะมีผลในการประกอบการตัดสินใจลงทุนนะ

ทะเบียนของกระบาดนิสันฟรอนเทียของพี่เขาครับ
พี่เขาแบบบอกแบบนี้นะพอเป็นข่าวออกมานะ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่โทรมาเสนอเลย

ไม่ต้องตามหาเลยแม่ค้าบอกเก็บให้แล้วค่ะ